คุณผู้ชมครับการเมืองไทยวันนี้นะฮะก็คงจะชัดเจน
พี่อุ๋ยว่าแล้วอย่างเงี้ย อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ อ่า
ก็มีคนทำนายทายทักเอาไว้หลายคนนะครับวันนี้เนี่ย
พักรวมไทยสร้างชาติ มีการแถลงข่าว
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา นี่คือโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
คุณอัครเดชวงพิทักษโรธนะฮะรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งตอนหาเสียงเลือกตั้งก็อย่างที่ทราบแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา ปัจจุบันก็ยังเป็นแคนดิเดตของ
รวมไทยสร้างชาติอยู่นั่นแหละเขาลาออกจากตรงนี้ไม่ได้
แต่บิ๊กตู่ขอประกาศวางมือทางการเมืองลาออกจากสมาชิกรวมไทยสร้างชาติไปแล้ว
คุณอัครเดชบอกว่า รวมไทยสร้างชาติได้พูดคุยเจรจากับพรรคเพื่อไทย
คณะเจรจาของทั้งสองพักได้คุยกันอย่างเป็นทางการ
และเห็นร่วมกันว่าพักรวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
เพื่อขับเคลื่อนประเทศแล้วก็สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น
ซึ่งจุดยืนของพักรวมไทยสร้างชาติในการร่วมรัฐบาลก็คือ
ต้องไม่มีพักการเมืองที่จะแก้ไขมาตรา
ซึ่งณขณะนี้ถือว่าร่วมด้วยได้
และพักเพื่อไทยก็ยืนยันว่าไม่มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
อันนี้เป็นการแถลงของทางพักรวมไทยสร้างชาติ
จากนี้ไปเนี่ยจะมีการแถลงร่วมกับพักเพื่อไทยอีกหรือไม่อย่างไร
เหมือนที่เพื่อไทยเคยแถลงเปิดตัวกับภูมิใจไทยใช่ไหม
แล้วก็มีอีกห้าหกพักต่อมาด้วยพักทางซีกของชาติไทยพัฒนา
ตรงนี้เนี่ย รวมไทย สร้างชาติบอ กว่าก็ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยจะ ดำเนินการ นโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับและที่สำคัญ วันนี้คณะเจรจา ของทั้งสองพรรคได้มีการพูดคุยกันนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เห็นพ้องร่วมกันนะครับในการที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับจะได้เข้าร่วมรัฐบาลนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการสร้างความ
ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับต่อไปด้วย
ซึ่ง จุดยืนของพรรคที่สำคัญนะครับที่อยากจะเรียน พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน
ก็คือจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติคือการที่เราจะไม่ร่วมงาน กับพรรคการเมือง
ที่มีนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้ยืนยันครับว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ย
จะไม่มีพรรคการเมืองดังกล่าวนะครับที่มีนโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตรา
หนึ่งหนึ่งสอง นะครับและที่สำคัญนะครับเราเองนะครับก็มีความต้องการที่จะให้ประเทศชาตินั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงมีความชัดเจนครับว่า พรรครวมไทยสร้างชาตินั้น
จะเข้าร่วมรัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้เดิมเนี่ยก่อนที่จะมีการแถลงความชัดเจนตรงนี้
เนี่ยนะฮะมันมีกระแสข่าวตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่าย
บอกว่ารวมไทยสร้างชาติที่ว่าจะแถลงร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยอาจจะไม่แถลงแล้วนะ
เพราะว่าดิวไม่ลงตัว ยังมีความไม่ลงตัวเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ระหว่างพักเพื่อไทยกับพักรวมไทยสร้างชาติ
เรื่องนี้นะฮะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณอัครเดชนะครับ ยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
ไม่มีการเจรจาต่อรองเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีเรื่องกระทรวงอะไรกันเลยนะครับ
ที่ได้คุยกันวันนี้เนี่ยเพียงแค่ตกลงในหลักการที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
ส่วนตำแหน่งต่างเก้าอี้รัฐมนตรีต่าง ยังมีเวลาคุยกันนะฮะ
จนกว่าจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีก็คือ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไม่ได้มีการเจรจา ในการที่จะต่อรองกระทรวงใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เนี่ยได้มีการตกลงในหลักการ ในการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทางพรรคเพื่อไทยนี่คือสิ่งที่จะมาชี้แจง
กับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับส่วนเรื่องของการต่อรองกระทรวงพลังงาน
หรือกระทรวงใดก็แล้วแต่นะครับวันนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดคุย
พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมที่จะสนับสนุน บุคคลที่พรรคเพื่อไทยเสนอ
ในการเข้า โหวตหรือ ลงคะแนนเป็น นายกรัฐมนตรี
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์ชัดเจนแบบตรงๆเลยว่า วันนี้ผมและเลขาธิการพรรคได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทย
เรื่องการร่วมกันทำงานให้ชาติบ้านเมือง ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่า ถึงเวลาที่บ้านเมืองควรจะมีความสามัคคีปรองดอง และร่วมกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสุข และการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เป็นการพูดคุยกันในหลักการทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นสำคัญเท่านั้น
รวมไทยสร้างชาติไม่มีข้อต่อรองหรือข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น ขอเพียงให้ร่วมกันทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้น
ทางพรรคเพื่อไทยเองก็ยืนยันว่าจะไม่มีนโยบายหรือการดำเนินการใดที่ขัดต่อเจตนารมณ์และแนวทางทางการเมืองของรวมไทยสร้างชาติโดยเฉพาะในเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะช่วยกันสร้างความเข้มแข็งมั่นคงของสถาบันหลักทั้งสามต่อไป
โพสต์คุณพีรพันธ์หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติหกโมงห้าสิบนาทีวันนี้
ว่า พรรคเพื่อไทยได้ประสานกับหัวหน้าและผมอย่างเป็นทางการในวันนี้
รวมไทยสร้างชาติไม่ตั้งเงื่อนไขเรื่องกระทรวงในการพูดคุยหารือ
โมงสามสิบแปดนาทีค่ะ

คือก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
ในก่อนหน้านี้นะถ้าย้อนไปไม่ใช่ในช่วงเวลา
ที่เพื่อไทยประกาศว่าเราคงต้องสลายคั่วการเมือง
มันจำเป็นต้องเดินหน้าเพื่อการ
บริหารประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหลังจากที่ต้องฉีกมาจากทางพัก
ก้าวไกลแล้วก็ คั่วเดิมเนี่ยนะฮะ

ก่อนหน้านี้แม้บิ๊กตู่จะลาออกจากสมาชิกพรรคไปแล้ว ค่ะ
คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์เองก็เคยอยู่กับกปปส อย่างนี้ใช่ไหม ใช่
สุดท้ายวันนี้เขาสลายคั่ว แล้วก็มาร่วมมือกันจะอยู่รัฐบาลด้วยกันแล้วนี่นะฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้เพื่อไทยก็คือจับมือกับพักรัฐบาลเดิม
ขั้วรัฐบาลเดิมอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะมีถ้าเป็นพักหลักก็แน่นอนคือ

รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเพิ่งมาตั้งตอนหลังใช่ไหมฮะแต่ก็แยกมาจากทางซีกของพลังประชารัฐ ใช่ค่ะ
ยังมีชาติไทยพัฒนานะฮะ พลังประชารัฐเนี่ย
ประกาศแล้วว่าจะยกมือโหวตนายกให้กับพักเพื่อไทย
เสียงสอสอเพียงแต่ยังไม่มีการประกาศหรือว่าแถลงอย่างเป็นทางการว่า
จะเข้าร่วมรัฐบาลด้วย หรือไม่อย่างไร
แต่คนก็คาดการณ์ว่าสุดท้ายก็คงจะมานั่นแหละ
ซึ่งถ้าจะมาเนี่ยแล้วมาจริงเนี่ย
ก็จะเป็นมีลุงอย่างแน่นอนเพราะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ลุงป้อมยังเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐอยู่ใช่ไหม
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้หมอชลนาน

อย่างนี้ยังถือว่ามีลุงอยู่หรือเปล่า

ยังไง อ่าทุกผู้ชมครับทางเพื่อไทยนะ ยังไงดี

รองหัวหน้าพักแล้วก็เป็นคณะเจรจาด้วย
คือความจริงวันนี้มีข่าวตั้งแต่เช้าแล้วว่า
รวมไทยสร้างชาติจะแถลงข่าวเรื่องเข้าร่วม

คุณสิริวัณรักษัตริย์ก็ไปดักรอเลยนะฮะ
คุณอ้วนภูมิธรรมนะฮะมาที่ที่พักเพื่อไทยนะครับ
ว่าตกลงจะเป็นยังไงคุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวรอฟังการแถลงของรวมไทยสร้างชาติก็แล้วกัน
นี่นะฮะ แต่ยืนยันว่ามีการพูดคุยกันตลอดหลายพรรคการเมืองแต่ไม่เคยต่อรองเรื่องกระทรวงกัน
ขณะเดียวกันเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่จะเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาให้โหวตวันอังคาร ยี่สิบสอง สิงหาคม
ซึ่งจะเป็นชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน ตอนนี้ก็โดนโอ้โหแฉเฉออะไรจากคุณชูวิทย์ใช่ไหม

สวเองก็ได้พูดถึงเรื่องคุณสมบัติอะไรต่างว่าจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้อย่างไรเนี่ย
แต่คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่กังวลนะฮะมั่นใจว่าคุณเศรษฐาเหมาะสมที่จะมาเป็นนายกบริหารประเทศในตอนวิกฤตเช่นนี้
แล้ววัน โหวต ไม่มีแผนสำรอง ด้วยเพราะเชื่อมั่น ว่า จะได้ เสียง ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง เพียงพอต่อการโหวตนายกทั้งเสียงสสและเสียงสว ไม่ไป คิดอะไรที่ มันข้าม ขั้นตอนว่าต้อง ว่าไปตามขั้นตอนที่ผม เชื่อมั่น น่าจะไม่
ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยต้องการทำงานร่วมกับฝ่ายต่างๆเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งที่มีมานานเกือบสองทศวรรษ
เพราะหากวันนี้เรายังคิดว่า คนนั้นไม่ดีพรรคนี้ไม่ดีไม่เปิดใจไม่สลายขั้วเนี่ย ปัญหาของประเทศก็ไม่สามารถคลี่คลายได้
ก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็เราคิดว่าเราเลือกคนที่มีความเหมาะสมนะครับ
ในในการที่จะเข้ามาบริหารจัดการหน้าที่ ความสามารถที่มีอยู่น่าจะแก้ปัญหาของประเทศในยามที่วิกฤตได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ส่วนพรรคร่วมที่เราจะจัดตั้งร่วมกันก็เราก็คุยกันมาต่อเนื่องตลอด ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
ส่วนไอ้ที่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ลือกันไป ของจริงมันอยู่ที่การคุยกันจริงๆ
ผมยังยืนยันนะครับว่าเรายังไม่เคย ไปคุยกันลงลึกในกระทรวงต่างๆทั้งหมดก็คือว่าพร้อมจะจับมือร่วมกันในการที่จะแก้วิกฤตร่วมกันไหมมองเห็นวิกฤตร่วมกันหรือเปล่า
นี่เป็นเหตุผลแล้วก็ความคืบหน้าเรื่องการรวมเสียงรัฐบาลของคุณภูมิธรรมนะฮะ
ในเมื่อวันนี้รวมไทยสร้างชาติประกาศชัดเจนแล้วว่าเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ตอนนี้เพื่อไทยมีเสียงอยู่กี่เสียงสำหรับเสียง สสนับตั้งแต่ประกาศจับมือกับภูมิใจไทยนะคะ ครับอ่า ครับ
เสียงคือที่เพื่อไทยมีณตอนนี้ค่ะ ถ้าเอาสามร้อยสิบเจ็ด ค่ะ คือถ้านับตอนแรกสุดเลยนะคะ ที่มีการแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ย ก็จะมีเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง ชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง ประชาชาติ เก้า เสียง ชาติพัฒนากล้า สอง เสียง เพื่อไทสามร้อยเจ็ดอ่าสามร้อยสิบเจ็ดเหรอ อืมยรวมพลัง สอง เสียง เสรีรวมไทย พลังสังคมใหม่ แล้วก็ท้องที่ไทยอีกพรรคละ หนึ่ง เสียง ครับ
ต้องแยกเป็นสองฝั่งใช่ไหม เอาเสียงรัฐบาลก่อนนะ ค่ะ อ่าถ้ารัฐบาลอย่างเดียวที่ตกลงว่าเป็นทางการและเราจะจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน ต้องเกินสองร้อยห้าสิบจากห้าร้อย ของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง
เท่ากับว่าคั่วรัฐบาลของเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ยเกินสองร้อยห้าสิบละ เกินมายี่สิบสี่เสียงละ
คือสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คำถามก็คือมีเสถียรภาพเพียงพอหรือยัง
หรือจะต้องเติมอีกนะฮะซึ่งถ้าสองร้อย
แล้วบวก ถ้าพลังประชารัฐมานะ หรือว่าเนี่ยเห็นไหม
เติมไปอีกสามพักถ้าเขาโหวตนายกให้อย่างเดียว
โดยไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยค่ะเท่ากับว่าถ้าเติมพลังประชารัฐไปเนี่ย
บวกสี่สิบไปอีกเนี่ยจะเป็นสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบสี่เนี่ย โอ้โหมีเสถียรภาพเลยนะ
มีแน่นอน เยอะกว่าสามร้อยสิบสองขั้วรัฐบาลเดิมข้าวต้มมัดอีกนะ ที่ว่าเป็นแปดพรรคร่วมใช่ไหมคะ?
ตอนนั้นสามร้อยสิบสองนะอันนี้จะเกินไปสองเสียงด้วยซ้ำ แถมเผลอๆจะได้สวมาด้วย
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลได้หรือยังเป็นได้แล้วนะ เป็นได้แล้วเพราะว่าเกินสองร้อยห้าสิบแล้ว
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนแล้วแต่โหวตนายกผ่านหรือยัง ถ้าโหวตนายกคือพลังประชารัฐกับอีกสามพรรคเล็ก อันนี้แหละ
เขาบอกเขาจะโหวตให้ จะเป็นสามร้อยสิบเจ็ดเสียงใช่ไหมณขณะนี้ ถ้ารบสามร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับว่ายังขาดอีก
ลบสามหนึ่งเจ็ดขาดอีกห้าสิบแปดเสียง ซึ่งหลายคนนักวิเคราะห์หรือว่ากูรูทั้งหลายบอกว่า
ถ้าคุณได้รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาหรอกกับเสียงสว
ที่ขาดอยู่อีกห้าสิบแปดเสียงยังไงก็น่าจะผ่าน นี่หรือเปล่าที่เป็นเหตุผลที่คุณภูมิธรรมบอกว่า
เชื่อว่าวันโหวตนายก ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ยังไงก็ผ่าน ท่านผู้ชมครับมาดู ปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆ ค่ะ
กันหน่อยนะครับ หลังจากที่วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติแถลงยืนยันชัดเจนว่าเข้าร่วมรัฐบาลกับ
ปัจจุบันก็ออกมาวิเคราะห์คาดการณ์เรื่องของการเมืองไทยนะฮะอาจารย์สมชัยวันนี้
ลุง แล้วก็บอกเป็นข้อนะครับบอกว่าหนึ่ง ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้ว
เพราะว่าเดิมสองสามแปดเนี่ยบวกสองที่เป็นพักหนึ่งเสียงบวกสามสิบหกรวมไทยสร้างชาติ
เท่ากับตอนนี้ได้สองร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแล้ว แต่สองเสียงเขายังไม่ได้คุยเรื่องร่วมรัฐบาลนะ
บอกเขาจะโหวตให้แต่เอาเป็นว่าอาจารย์สมชัยบอกตอนนี้ไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้ว
เกินสองร้อยห้าสิบละ เสียงข้างมากแล้วสอง ยังไม่มีท่าทีจากพลังประชารัฐ ค่ะ
ใต้ใต้โต๊ะใต้โต๊ะไหนคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเรื่องตำแหน่ง แห่งหน
โคต้ารัฐมนตรีต่างๆหรือเปล่าอาจจะยังไม่ลงตัวตรงนั้นหรือเปล่า นะฮะ อื ม
แต่ตอนนี้สามเจ็ดสี่ก็ ก็เกินแล้วใช่ ไหมเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนแล้วใช่ค่ะ
หากตั้งรัฐบาลด้วยเสียงสองร้อยเจ็ดสิบหกเสียงยังขาดสวอีกหนึ่งร้อยเสียง
เพื่อให้โหวตนายกได้ต้องรอดูว่าราคาคุยรวมไทยสร้างชาติ
ที่บอกว่าซื้อเหล้าพ่วงเบียร์จะเพียงพอจริงหรือแค่สร้างราคา
จุดชี้ขาดยังอยู่ที่พลังประชารัฐที่แม้ทำทีสนับสนุนเสียงสอสอ
แต่หากไม่ส่งสัญญาณให้สวเลือกนายก ยี่สิบสอง สิงหาคม ก็ยังไม่จบ
เพราะมันไม่ถึงเนาะ ยังขาดอีกห้าสิบแปดเสียงเกือบหกสิบเสียงอยู่ดี
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันนะฮะหมออ้ำนะครับหมออ้ำนี่อดีตนักร้องนะฮะ
ปัจจุบันก็ออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองอยู่บ่อยนะฮะ
เป็นคุณหมอนะครับคุณคุณหมออิราวัตรอารีกิจนะฮะล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
หลังรวมไทยสร้างชาติประกาศร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ค่ะ
บอกผมขอลาออกจากโฆษกภักดิ์นับตั้งแต่บัดนี้ครับ โอ้
ไม่ได้เป็นตำแหน่งโฆษกอย่างเป็นทางการนะในพักอะไรไม่ใช่นะฮะ
อาจจะหมายถึงออกมาโพสต์ออกมาพูดถึงเรื่องของพักเพื่อไทยบ่อย
อยากแสดงความคิดเห็นในหน้านี้แล้วว่าแบบผมบายแล้ว
หรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังหมออ้ำดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน